คุณผู้ชมมาอัปเดตคดีของดาราสาวคุณหมิวสิริรพัฒน์นะ
ที่เธอบอกว่าเธอถูกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ปีนแล้วก็แอบถ่ายเธอที่ห้องน้ำปั๊มแห่งหนึ่ง
แล้วเธอเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแล้ว
เธอบอกว่าผู้ชายคนที่ปีนและแอบถ่ายเธอเนี่ย
ขับรถที่มีตราสัญลักษณ์เหมือนเป็นรถตำรวจ ค่ะ
ดังนั้นผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจหรือเปล่า
และตำรวจจะมีพฤติกรรมมาแอบถ่ายผู้หญิงหรือเปล่า
คือคุณหมิวสิริรพัฒน์นะฮะดารานางแบบอดีตรองชนะเลิศ
ถูก ผู้ชายคน หนึ่งแอบถ่ายใน ห้องน้ำ ปั๊ม มิวไม่ทราบเลยค่ะ แล้วก็ ไม่อยากจะ ไป
ปากซอยรัชดาพิเศษสามสิบสอง
เวลาที่เกิดขึ้นก็คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หก มีนาคม
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอโดนแอบถ่ายแบบนี้
แล้วเธอก็มีโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน
เธอก็เลยยกโทรศัพท์มือถือของเธอถ่ายกลับไปเหมือนกัน
แล้วเธอมีอาวุธอยู่เหมือนกันนะในการป้องกันตัวคือมีด มีด
รีบออกมาจากห้องน้ำปั๊มแล้วก็ออกมาพบกับผู้ชายคนหนึ่ง
ยืนอยู่ข้าง รถที่มีตรา เหมือน ลักษณะ รถตำรวจ จดทะเบียนไว้เลยนะเป็นตำรวจด้วยนะ ค่ะ
แล้วเธอก็ไปต่อว่าผู้ชายคนนี้บอกแอบถ่ายหรือเปล่าแอบถ่ายหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้รีบขึ้นรถไปขับรถหลบหนีไปเลย
เรื่องนี้เธอเอาเรื่องไปแจ้งความไว้ที่ สน.บนรถคนอื่นด้วยนะพหลโยธิน
ให้ตรวจสอบเอาผิดและที่สำคัญ
อยากรู้จริงว่าผู้ชายคนนี้เป็น ตำรวจ หรือ ไม่ จด ทะเบียนไว้ เล

ไม่ว่าจะเป็นภาพที่คุณหมิวถ่ายเอาไว้ในมือถือกับภาพ
จากกล้อง วงจรปิดเนี่ยพอ มาเรียบเรียงมา ร้อยเรียงกันเนี่ย ใครอะกำลังจะเอา มื

แล้วก็เธอก็บอกว่าได้รับทราบ
จากกรณีการแถลงการชี้แจง
ของทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจ
โทพักขพงศ์พงเพตรานะครับ
ว่าจากการตรวจสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ทราบว่ารถยนต์และผู้ขับขี่รถคันดังกล่าวเนี่ย
เป็นตำรวจสังกัดบชนจริง
ซึ่งจากรายงานข่าวต่อมาก็พบว่าตำรวจคนดังกล่าว
ได้เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนพหลโยธิน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็ตำรวจนายนั้นได้ให้การภาคเศษ

บอกว่าคืนวันที่หกมีนาคมคืนวันเกิดเหตุ
เขาไปปฏิบัติภารกิจส่งเสบียงให้เจ้าหน้าที่
ซึ่งปฏิบัติงานควบคุมการชุมนุม
แล้วก็ขับรถแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันดังกล่าว
นะครับคือปากซอยรัชดาพิเศษสามสิบสอง
ก็ช่วงเวลาเดียวกับที่เจอคุณหมิวนี่แหละครับ
แต่ทีนี้ดันเข้าห้องน้ำผิด
แล้วพอออกมาก็เจอผู้หญิงที่มารู้ภายหลังว่าเป็นดารา
โวยวายใส่แล้วก็เอามีดมาขู่
ผู้ชายคนนี้ก็เลยตกใจรีบขับรถออกจากปั๊มนะครับ
แล้วก็มีรายงานออกมาว่าตำรวจที่ถูกกล่าวหา
เป็นตำรวจจราจรสนทุ่งมหาเมฆยศสิบตำรวจโท
ซึ่งเรื่องนี้ทางภูมิกับสนทุ่งมหาเมฆ
ก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะ
เปิดเผยบอกว่าตำรวจที่ถูกกล่าวหานั้น
เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัดจริง
ปฏิบัติหน้าที่พบหมู่งานจราจร
นะครับและในวันเกิดเหตุเนี่ยก็มีคำสั่งให้ไป
ปฏิบัติราชการชุดควบคุมฝูงชนในพื้นที่บกนศ.
แล้วก็นำรถของทางราชการไปใช้
ตอนนี้พอทราบเรื่องแล้วนะฮะทางภูมิกับสนทุ่งมหาเมฆ
ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยนะฮะ

แล้วก็มีการที่จะเก็บโทรศัพท์มือถือของตำรวจนายนี้
ไว้เป็นของกลางในคดีเอาไปตรวจสอบว่ามีการถ่ายคลิป
หรือว่ามีการลบคลิปไปหรือเปล่า
ใช่คือสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้คุณหมิวบอกว่า
ตำรวจนายนี้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเธอก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มันเคย

บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจพอสมควร
ที่คดีมีความคืบหน้าแล้วก็ผู้ใหญ่ของตำรวจ
ก็เข้ามาตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ
ก่อนหน้านี้เธอมีความกังวลมากเพราะว่าแจ้งความไป
ตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมหลังเกิดเหตุคือวันที่หกมีนาคม
มาสองอาทิตย์แล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่พอเป็นข่าวออกไทยรัฐนิวโชว์ปุ๊บเลยความชัดเจนก็เกิดขึ้น
ยืนยันว่าที่เธอเล่าไปทั้งหมดคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

แค่อยากเตือนภัยสังคมที่อาจเกิดขึ้นกับผู้หญิงในยามวิการนะครับ
อย่างไรก็ตามวันนี้เวลาบ่ายโมงตรง
คุณหมิวจะแถลงข่าวใหญ่แล้วก็จะนำหลักฐานทั้งหมด
มาเปิดเผยต่อหน้าสื่อมวลชนที่โรงแรมคลัฟแมนนะย่านซอยอารี
หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปพบคู่กรณีที่สนพหนโยธิน
ซึ่งเป็นสอนอพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ก็อยากจะถามนะฮะ อยากจะถามว่าตำรวจนายนั้นทำจริงหรือไม่นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ถามคุณหมิวบอกว่ารู้สึกยังไง
คู่กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง
คุณหมิวบอกว่าก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ
เจอหน้าเขาก็จะถามว่าคืนนั้นทำกับเราแบบนี้ทำไม

แต่ก็เสียใจนะถ้าเป็นตำรวจจริงแล้วทำแบบนี้
มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
แม้ว่าตำรวจนายนั้นจะบอกว่าคือเข้าห้องน้ำผิด

ทีนี้คุณหมิวก็ยังคาใจอยู่ไงว่าถ้าเกิดว่าเข้าห้องน้ำผิดจริง
คนที่เข้ามาปุ๊บก็จะต้องรีบทำธุระ
แต่ทำไมตำรวจนายนี้ไม่ได้รีบทำธุระอะไร

เพราะว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสิบโมง
พนักงานสอบสวนได้นัดตำรวจนายนี้
มาสอบสวนเพิ่มเติมที่สนพหนโยธินด้วย

หลังจากที่ตำรวจสอบสวนเขาสอบสวนตำรวจนายนี้เสร็จ

ใช่ค่ะนี่คุณหมิวเตือนภัยนะว่าระวังพวกเหตุการณ์ต่างแบบนี้
ภัยสังคมมันอาจจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงยามวิการ